ไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดขอนแก่นหน่อยคุณผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งถือมีดแล้วบุกไปบ้านอดีตภรรยานะคะ
บอกว่าจะไปเอาตัวภรรยาคืนเพราะว่าคิดถึงมาก
คิดถึงจนทนไม่ไหวนะคะเอามีดเนี่ยไปแทงประตูเขาจนเสียหาย
เพื่อนบ้านเข้ามาห้ามก็ถูกไล่ฟันด้วยค่ะ
นี่เป็นตอนที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยถือมีดแล้วบุกเข้ามาตรงนี้เป็นร้านขายโลงศพอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ก็เข้ามาพังประตูเอามีดแทงจนประตูเขาเป็นรูจะเข้าไปข้างในนะคะ
จะไปพาตัวอดีตภรรยาออกมาแต่เพื่อนบ้านมาเห็นนะคะก็เลยช่วยนะคะ
แต่ปรากฏว่าเพื่อนบ้านก็ถูกไล่แทง

นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
บอกว่าคนในคลิปเนี่ยเป็นอดีตสามีของแม่เมายาแล้วก็มาทำร้ายแม่หลายครั้งเลยนะคะ
เลิกกันแล้ววันนี้ก็ยังจะเอามีดมาแทงคนในบ้านแล้วก็เพื่อนเขาด้วย
เคยแจ้งความแล้วไม่ยอมไม่คืบหน้าตัวเองก็เลยไม่กล้าออกจากบ้านนะคะ
กลัวว่าเขาจะกลับมานะคะเพราะว่าขู่ว่าจะเอาแม่กลับไปให้ได้
มาดูทุกวันแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันด้วยค่ะ
ก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมตำรวจไม่ดำเนินการ
สักทีตนเองก็กังวลในความปลอดภัยนะคะ
นางเสาขิมอายุ ยี่สิบสี่ ปีก็คือคนโพสต์และขอความช่วยเหลือ
ก็เล่าให้ฟังถึงความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับผู้ชายคนนี้
ชื่อว่าในแคทนะคะคือแม่เลิกกับพ่อแล้วก็มาคบกับในแคทนี่แหละสิบสองปีแล้ว
แต่ถูกทำร้ายทุกวันเลยแม่ก็ไม่ยอมเลิกจนวันหนึ่งเนี่ยในแคทเอามีดมาไล่แทงเธอ
แต่หนีทันนะแม่ก็เลยตัดสินใจเลิกแล้วก็พากันมาอยู่ที่ร้านขายโรงศพร้านนี้
ก็ยังถูกตามมาทำร้ายแม่ไปแจ้งความจนกระทั่งมาเกิดเหตุซ้ำอีกที
หนึ่งคืนวันที่ห้ามกราคมอยากจะให้ตำรวจช่วยจัดการกับในแคทด้วยนะคะ
ไม่อย่างนั้นก็กลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นค่ะ
คือป้าคือขังทุกคนไม่ยอมให้แม่ออกมาแล้วเขาก็มีดแทงประตูค่ะ
แล้วก็ถีบ ใช่แล้วทีนี้น้องน้องชายเป็นลูกพี่ลูกน้องที่อยู่ต่างหมู่บ้าน
เขาเลยขอให้เพื่อนเขาแถวนี้ค่ะมาช่วย
แล้วน้องก็เดินงงมาไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครก็เกือบโดนแทงไปด้วยค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะตำรวจจับในแคทได้แล้วนะ

แคทหรือนายสถิตพลสิงห์อายุ สามสิบเจ็ด ปีไปจับได้ในสวนฝรั่งที่ตำบลโคกศรีสารภาพ
คุณผู้ชมครับบอกว่ารักและคิดถึงอดีตภรรยามากก็เลยไปหาที่บ้าน
แต่ทุกคนไม่ยอมรับแล้วก็เอาตัวอดีตภรรยาไปซ่อนก็เลยโมโหอารวาสเอามีดเสียบประตูไปสี่ครั้งจะเข้าไปข้างใน
นางดาหวันแม่ของในแคทนะคะก็บอกว่าเกิดเรื่องแบบนี้พ่อแม่ไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็จะไม่ประกันตัวลูกด้วย
ปล่อยให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
รอยรอยตรงไหนบ้างอะครับแม่ ตีตะเมียแหม
ประกันบอกตรงๆแม่บ่ไปกันออกมาให้มันลำบากผู้อื่นดอกออกมาก็สิไม่คันทำตัวบ่ได้ก็สิไม่เฮ็ดของสิอีกแม่นบ่แม่บ่ประกัน
ตำรวจคุมตัวในแคทไปสอบสวนเพิ่มเติม
และแจ้งข้อหาบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
และทำให้เสียทรัพย์ค่ะ